อสบอยกับซ้อแอนคุณผู้ชมค่ะทำบุญร่วมชาติตักบาทร่วมขันจริง
คู่นี้นะคุณผู้ชมเอ๊ะอะพากันทำบุญอยู่ตลอดเลยค่ะ
เสริมความปังให้กับชีวิตแล้วช่วงนี้ทั้งคู่เนี่ยปังจริงนะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดเมื่อวานนี้บอสบอยกับซ้อแอนเขายกขบวนทีมงานคณะหมอลำใจเกินร้อย
ไปร่วมงานบุญมหาชาติที่วัดผาสุการามจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะไปกันเป็นคณะเลยนะ
โดยช่วงเช้าเนี่ยก่อนเริ่มงานเขาก็มีการตั้งขบวนกลองยาว
มีดนตรีมันแบบโจ๊ะนะคะมีพี่น้องที่มีจิตศรัทธามาร่วมบุญกันเยอะเลย
เต้นรำฟ้อนขบวนหน้ากลองยาวเลยนะคะคุณผู้ชม
ม่วนขนาดไหนเดี๋ยวให้คลิปนี้เล่าเรื่องกันละกันค่ะ
จอยเวอร์ม่วนเวอร์คุณผู้ชมค่ะสนุกจริงๆทั้งทีมงานคณะหมอลำใจเกินร้อยนะ
เรียกได้ว่าทั้งสนุกแล้วก็ได้บุญด้วย
ซึ่งงานบุญแบบนี้หลายคนก็ถามเข้ามาเนาะว่ามีเรื่องตัวเลขมาฝากกันไหม
เอาอย่างนี้เรื่องเลขทูปเนี่ยเราอาจจะไม่มีให้
แต่เรามีเลขยอดบริจาคมาให้ได้ติดตามกันนั่นก็คือยอดบริจาค ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้า บาท
สาธุกับผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกคนด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ทำการถวายเงินเสร็จแล้วซอแอนกับบอสบอยเนี่ยก็มีการแจกเงินให้กับทีมงานคณะหมอลำใจเกินร้อย
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยอะคุณผู้ชมดูสิเขาแจกเงินกันอะ
งานนี้ทำให้แฟนที่เห็นเนี่ยต่างก็เข้ามาชื่นชมทั้งคู่เยอะเลยนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเองก็ขอให้ทั้งคู่จับมือกันปังปังแบบนี้ตลอดปีและตลอดไปเลยนะคะ
นี่เขาเรียกว่าคู่บุญตัวจริงเสียงจริงนะพี่แจ๊ค